แต่งตั้งเป็นกุญสือทีมชาติไทยแล้วนะครับ
แต่ก็ยังไม่มีประกาศแต่อย่างใด
จากสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อิชิอิเคยได้รับตำแหน่งเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยนะครับ
ในช่วงฟุตบอลคิงครับที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการล้มโต๊ะกันไปดื้อๆนะครับ
ทำให้มาโน่เนี่ยทำทีมกันต่อไปเชื่อว่าความชัดเจนจะมีขึ้นในช่วง สองสาม วันต่อจากนี้แน่ๆนะครับ